ช่วงนี้ในตลาดในประเทศไทยนี่ก็มีการทำปลาร้าใส่ขวดขาย
มีกลิ่นมีรสต่างเพิ่มเข้าไป

เกษตรคุมสู่มาตรฐาน

ก็เลยทำให้จะต้องมีการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพ
เพราะว่ามันเป็นของหมักของดองไงและเป็นของดิบด้วย
เมื่อวานนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะ
เผยแพร่ประกาศกระทรวงเกษตรและสหกร
เรื่องกำหนดมาตรฐานสินค้าโดยเฉพาะปลาร้าค่ะ

บอกว่าปลาร้าดิบในมาตรฐานสินค้าเกษตรนี้
ควรนำไปปรุงให้สุกก่อนที่จะนำไปบริโภค
พร้อมทั้งได้แสดงคำอธิบายผลิตภัณฑ์ปลาร้า
ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากปลาที่ไม่มีพิษ
ไม่มีสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
มีคุณภาพเหมาะสมสำหรับการบริโภค
ซึ่งโดยทั่วไปทำจากปลาน้ำจืด
เช่นปลากระดี่ปลาสร้อยปลาช่อนปลาดุกปลานินปลาเบนจพันธ
หรือว่าปลาทะเลเช่นปลาจวดปลาไร้ก่อหรือว่าปลาปากคม
โดยขอดเกล็ดควักไส้หมักกับเกลือโซเดียมคลอราย
แล้วก็เติมรำข้าวเติมรำข้าวคั่ว
หรือว่าข้าวคั่วที่ใหม่สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นหืน
และไม่มีแมลงเช่นมอดและชิ้นส่วนของแมลงรวม
สิ่งแปลกปลอมอื่นกรวดทรายเส้นผม
จะต้องไม่อยู่ในบรรจุภัณฑ์
ซึ่งบรรจุภัณฑ์จะต้องสามารถป้องกันการปนเปื้อนได้
เช่นถังโอ่งบ่อสะอาดมีฝาปิดมิดชิด
มีระยะเวลาที่เหมาะสมก่อนที่จะบรรจุ
ใส่ภาชนะบรรจุเพื่อขายต่อไปนะคะ
โอ้โหละเอียดและชัดเจนขนาดนี้เลยนะฮะ
บอกทุกอย่างเลยนะคะว่า

ก็คือส่วนประกอบต้องคลุกเคล้ากันให้พอดี
เนื้อปลานุ่มสภาพผิวคงรูปหนังไม่ฉีกขาด

มีกลิ่นหอมตามลักษณะเฉพาะของปลาร้า

ธิบายไม่ถูกรู้แต่เป็นเอกลักษณ์ของเขา

ไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์อาทิตกลิ่นคาวต้องไม่มี

ของน้ำหนักอะไรอย่างนี้โอ้โหรายละเอียดชัดเจนนะฮะ
ในตัวของปลาร้าเนี่ยเขาบอกต้องไม่แห้งแฉะหรือว่าเละเกินไป
เนื้อปลาต้องนุ่มสภาพผิวคงรูปหนังไม่ฉีกสีปกติ
เนื้อปลามีสีชมพูอ่อนหรือสีอื่นได้
เหลืองอ่อนส้มอ่อนน้ำตาลอ่อน
กลิ่นต้องหอมไม่มีกลิ่นอันพึงประสงค์

กลิ่นคาวบอกไปแล้วมีกลิ่นอับกลิ่นหืนกลิ่นสาบ
เหม็นเปรี้ยวเหม็นบูดไม่ได้

ไม่มีชิ้นส่วนสัตว์ประเภทอื่นที่ไม่ใช่ปลาอยู่ในนั้นก่อน

ไปพบว่าในน้ำปลาร้าที่เขาขายเนี่ย
มันมีงูอยู่ในนั้นมีเนื้องูตัดเป็นแบบ
ทำเนียนเป็นปลาล่ะแต่จริงมันเป็นงู
ครับแล้วก็ในประกาศยังบอกด้วยนะ
ต้องไม่พบพญาติตัวจี๊ดหรือว่าพญาติตัวอ่อน
พญาติใบไม้ตับไม่พบสิ่งแปลกปลอมแมลง
ชิ้นส่วนของสัตว์อื่นที่ไม่ใช่ปลาไงคุณ
ห้ามใช้สีและวัตถุกันเสียทุกชนิด

เป็นไปตามกฎหมายใหม่สะอาดแห้งทนทาน

นี่ฉลากปลาร้าขายปลีกนั้นต้องบอกรายละเอียด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนประกอบสำคัญ

รวมถึงข้อแนะนำในการเก็บรักษาด้วย
ก็ต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนแบบนี้
เพราะว่าชาวต่างชาติที่จะรับประทาน
บางทีเขาจะต้องดูรายละเอียดกันเยอะหน่อย

เราบรรจุไปดิบแต่เราเอาไปต้มไง
บ้านเรานี่หมักหายหมักโอ่งนี่อร่อยนะฮะ
แต่ถ้าเอาไปบ้านเขาก็ต้องบรรจุพันธุ์ที่ดีนะฮะ
แล้วก็มีการรองรับที่ดีด้วยนะครับ